ลอยกระทงเนาะลอยกระทงเขาไปกันเป็นคู่
แต่มีแค่พี่กับหนูยังไงก็ไม่เหงา
ส่วนคนโสดอย่างเฮียป้องกับน้องจ๊ะจะเหงาหรือเปล่า
เราไปเช็คอาการกันหน่อยในช่วง
ลอยลอยกระทง

ถึงลอยกระทงปีนี้จะไม่มีเธอ
ก็หายใจเข้าลึกนะคะคนโสด
เราจะผ่านโหมดเทศกาลนี้ไปด้วยกัน
ดูอย่างเฮียปองน้องจ๊ะเขาสิ

จังหวะมันดีลีลามันโดน
ออกสเต็ปแดนก่อนใครไปเลย
โอ้โห เจอหนุ่มสาวบางโพเวอร์ชันนี้
เล่นเอาลืมวันเพ็ญเดือนสิบสองไปเลยล่ะค่ะ
เอ้าเป็นคนโสดมักม้วนนะเนาะ
ถึงจะเจอเรื่องเศร้าเล่าไปก็ขำ

ตัวเอง
เจาะแจ๊ริมจอ
ฉันมีคำถามอยากจะถามคนมี คู่ ว่า
ทำไมทำไมไปลอยกระทงแล้วแบบถ้าไปลอยคนเดียวกระทงมันจมหรือไง
ยังไง มันไม่จมแต่มันมีคนช่วยประคอง

แม่นายกรเกตยอมแพ้แล้ว
นายดูอินคาแรคเตอร์ใช่ไหมคะ